ใช่ครับก็ เดี๋ยวจะซ้อมแล้วก็รับช่วงประมาณปลายปลายธันวาครับใช่ก็ เอ่อ
มันก็น่าจะเหนื่อยอยู่ครับหลายวันแล้วก็ คนเยอะร้อนนะ
ก็เต็มตัวขอให้ไม่เป็นลมนะ
รู้สึกแบบหลังจากเรียนจบแล้ว
ครับก็ดีนะครับ
มันก็จริงแล้วมันก็เหมือนว่าเราได้เวลาไปทำอย่างอื่นมากขึ้นอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ
ใช่แล้วก็ที่บ้านเขาก็ดีใจครับภูมิใจแหละใช่ ใช่ครับ

ก็แม่ก็โอเคอยู่แล้วครับดีอยู่แล้วอะไรอย่างนี้
แม่เขาภูมิใจแหละก็เหมือนคนเป็นผู้ใหญ่นะครับ

ยายก็เหมือนกันเขาก็ดีใจที่แบบได้เห็นเราเรียนจบ จบปริญญาอะไรอย่างนี้ครับ
ก็ดูเป็นผู้ใหญ่ขึ้นอะไรอย่างนี้ครับในสายตาเขา
กว่าจะมาถึงวันนี้มันทำให้เราแบบหายเหนื่อยหรือตื่นเต้นไหมใกล้จะถึงวันแล้ว
ครับก็ มันก็ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ก็ รู้สึกจริงๆก็ปกตินะ ก็
แค่คิดว่าวันนั้นมันก็คงแบบว่าได้เจอใครหลายคนที่แบบเขามาแสดงความยินดีอย่างนี้
ก็คงเป็นวันที่เหนื่อยแต่ว่าก็น่าจะเป็นวันที่น่าจดจำอีกวันหนึ่งนะครับในชีวิต
ตั้งใจมอบประกาศใบนี้ให้กับคุณแม่ยังไงบ้าง

ก็ ยื่นให้เฉย ไม่รู้ ก็ ปกติอะครับคือจริงมันก็ สำหรับ
ผมมันก็ดีใจตั้งแต่ มันขึ้นว่าเราจบแล้วอะไรอย่างเงี้ยจริงวันนี้มันก็เหมือนเป็นวันฉลองวันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ในความรู้สึกผมนะไม่รู้เหมือนกันเราดีใจตั้งแต่ที่เรารู้ว่าโอเคเราเราจะเรียนจบแล้วอะไรเงี้ยผม
ผมรู้สึกมันสบายใจตั้งแต่วันนั้นแล้วครับ
เดี๋ยวว่าตอนนี้ต่อโทรแล้วเป็นไงบ้าง
ก็ต่อโทครับต่อโทที่ศรีปฐุมนะครับก็ เรียนไว้ครับมัน ก็เป็นอีกด้านหนึ่งพวกการตลาดอะไรอย่างเงี้ย
ที่แบบว่าเจาะลึกมากกว่าตอนที่เราเรียน นวัตกรรมอะไรอย่างนี้ครับ

หมายถึงที่ผมเรียนที่เนี่ยแหละครับก็ ผมต่อโทเกี่ยวกับการตลาดอะไรครับ ใช่ครับ
ก็พี่ฝนเขาแนะนำมาอย่างนี้ผมก็มาเรียนดูมันก็ดีนะครับแบบว่ามีประโยชน์ดี
แล้วก็เขาก็สอนโอเคแบบเข้าใจอะไรอย่างนี้ครับ
หน้านี้จะบอกหยุดขอหยุดพักก่อนทำไมตัดสินใจเรียนต่อ
ก็เรียนไปเลยครับมันก็เขาแนะนำมาอะไรเงี้ยครับมันก็แบบไม่ได้หนักมากอะไรเงี้ย
ผมก็เข้าใจว่ามันจะหนักอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็เหมือนเราเรียนมาทั้งชีวิตแล้ว
เราก็แค่แบบอยากที่จะแบบเออโล่งหาอะไรทำบ้างอะไรอย่างนี้
แต่ว่าอันนี้มันก็แค่เสาร์อาทิตย์แล้วก็ไม่ได้แบบหนักมากไม่ได้เต็มวันทั้งเสาร์ทั้งอาทิตย์อะไรอย่างนี้
โอเคก็เลยเรียนไปเลย
ตลาดแบบนี้จะมีแนวโน้มเอามาใช้กับธุรกิจเรามี plan อะไร
เป็นไปได้นะครับ ยังไม่แน่
คุณแม่เตรียมของขวัญยังไงไว้ให้บ้างกับที่จบมาแล้ว
ไม่นะครับไม่คือไม่ได้ผมไม่รู้เหมือนกันครับ
คือที่บ้านผมเหมือน ผมก็ไม่รู้เหมือนกันอะ
เราไม่ได้แบบไม่ได้คิดเรื่องของการแบบต้องให้ของขวัญกันอะไรอย่างนี้
ผมเองก็ไม่ได้รู้สึกว่าแบบผมคือตอนเด็กได้ของขวัญมาเยอะนะครับ
มั้งนะก็เลยแบบรู้สึกว่าไม่ได้ของขวัญแบบอะไรไม่จำเป็นอะไรอย่างนี้
เราแค่แบบเออมีครอบครัวเรามีกันและกันมีคนมาแสดงความยินดีกับเราอะไรอย่างนี้
ไม่ต้องซื้ออะไรให้เราหรอกแบบ แค่นั้นมันก็เหมือนของขวัญแล้วล่ะ
การที่แบบเรามีครอบครัวมีคนที่รักเราอะไรอย่างนี้ครับ

เราเรียนต่อโทแบบนี้ในเรื่องของงานในวงการล่ะมันทำให้แบบมีกระทบไหมหรือว่า
ไม่ครับไม่ก็เหมือนที่เราแล้วมาปกติ
ก็แค่ว่าผมก็รู้สึกว่ามันก็เหมือนเรียนจบแล้วจริงนั่นแหละ
ก็ผมเรียนแค่สองวันเองต่ออาทิตย์อะไรอย่างนี้ครับ
แล้วก็แบบขาดได้บ้าง
ตอนนี้งานในวงการล่ะครับเตรียมจะมีตรงไหนให้แฟนๆได้เห็นแล้ว
มีละครครับเรื่องความรักครั้งสุดท้ายครับ
ก็ ติดตามได้ วันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนนี้ครับพฤศจิเนี่ย
เป็นวันแรกครับแล้วก็เพลงก็คิดว่าเดือนหน้านะครับ
จะได้ฟังคือตอนนี้ทำเพลงเสร็จหมดแล้ว
เหลือแค่พวกแบบ ทำอะไรอะแผนการปล่อย ตั้งชื่อวง
แล้วก็ ทำลงระบบอะไรอย่างนี้ครับระบบการปล่อยเพลงอะไรอย่างนี้
เรามาทำกันเองครับมันก็อาจจะมึนนิดหน่อยอะไรอย่างนี้
ก็เดือนหน้าครับคิดว่านะครับจะพยายาม
ตั้งใจจะให้มันเป็นแบบของขวัญต้อนรับปีใหม่แฟนเลยไหม
ไม่รู้เหมือนกันครับคือจริงอยากปล่อยตั้งนานแล้วครับ
ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องโอกาสอะไรอย่างนี้
ทำเสร็จเราก็อยากปล่อยเลยอะไรอย่างนี้
แต่ว่ามันก็ยืดเยื้อนิดหน่อยใช่ก็ตัวเพลงมันเสร็จแล้วครับ
แต่ว่าแบบอยากจะปล่อยทั้งทีเราก็อยากให้มันมีพวก concept art
หรือว่าอะไรพวกนี้ก็ยังดู
นี่ครับติดอย่างแรกเลยครับคือชื่อวงยังไม่มีครับ
ตอนนี้คิดชื่อวงอยู่ชื่อในนามอะไรอะไรอย่างนี้
ทำผมทำกับเพื่อนนะครับ ใช่ก็เลยแบบ
มันก็ต้องมีชื่อในนามอะไรสักอย่างก็ยังคิดกันอยู่ครับ